อุ๊ยไม่เอาสิดิฉันเคยเจอเองเลยนะคุณ ใช่ไหม
ซื้อกุ้งมาก็แบบน้ำหนักมันก็ดูได้
ปรากฏว่าตอนที่เอามาล้างที่บ้านกำลังจะปาร์ตี้บาร์บีคิวกุ้งย่าง
แกะออกมาปุ๊บโอ้โหเป็นลูกตะกัว
รอบนั้นที่ฉันทานดิฉันทานกับคุณพิชชี่
ปาร์ตี้ที่บ้านดิฉันคุณพิชชี่เนี่ยเห็นเป็นลูกตะกัวมาเลย
แล้วต้องทิ้งไหม ทิ้งสิคะใครจะกล้ากินต่อ
เพราะมันย่างมันเผามาแล้วเดี๋ยวมีสารตะกัวอีกนะ
อันตรายแต่จริงเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาเอายัด
ต้องบอกพ่อค้าแม่ค้าบางคนเอายัดไว้ที่หัวกุ้ง
เพื่อจะเพิ่มน้ำหนักแต่ทีนี้ลูกค้าเอามาโพสต์ประจาน
บอกว่าทำไมพ่อค้าแม่ค้าทำแบบนี้
ตะกัวอยู่ในหัวกุ้งพร้อมข้อความว่า
กุ้งยัดตะกัวริมเมยแม่สอด
อยู่แม่สอดมาก็หลายปีเห็นแต่คนบ่นกันว่า
เจอแบบนี้ตัวเขาเองเพิ่งจะเจอกับตัวเองวันนี้นี่แหละ
ขนาดเป็นคนแม่สอดยังเจอแล้วคนอื่นมีเหรอ

ฝากหน่วยงานเข้าตรวจสอบเพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงของแม่สอดด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยังเจ้าของเฟสดังกล่าว

คุณพิศนุเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตัวเขาเองกับเพื่อนไปซื้อกุ้งสดที่ร้านแผงลอยบริเวณตลาดริมเมย
ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ก็นั่นแหละตั้งใจจะมาปาร์ตี้ปิ้งย่างกินกับเพื่อนกัน
ระหว่างกำลังจะนำมาปิ้งย่างกินก็หักหัวกุ้งออก
เห็นว่ามันมีอะไรสีดำแท่งเทาอยู่ในหัวกุ้ง
ก็เลยหยิบออกมาอ้อสุดท้ายโอ้โหตะกัวคุณ
มันไม่ใช่ก้อนเล็กนิดเดียวแท่งยาวตั้งหนึ่งนิ้วครึ่ง
จึงรู้ว่านี่แหละฮะถูกแม่ค้าร้านแผงลอยที่ตลาดริมเมยเนี่ยโกงน้ำหนักซะแล้ว
อยากให้หน่วยงานช่วยตรวจสอบด้วยเพราะหากปล่อยไว้
มันเสียหายมันเสียชื่อเรื่องของค้าของขาย
เรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดตากนะครับ เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะครับของอำเภอแม่สอดนะครับ จึงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่ามีหน้าที่ตรวจสอบนะครับ ช่วยมาดำเนินการตรวจสอบนะครับดูแลนะครับในเรื่องของ
ตลาดริมเมยแม่สอดนะครับถ้าในส่วนของกุ้งเนี่ย
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวซื้อไปแล้วไปเจอแบบนี้
อาจจะทำให้เสื่อมเสียในส่วนของชื่อเสียง
แล้วก็ฤดูการท่องเที่ยวของอำเภอแม่สอดได้
จึงวอนไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยมาตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วย
คือข่าวแบบนี้มันออกมาหลายครั้งหลายคราวแล้ว
นะฮะก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวถูกโกงน้ำหนัก
แม่ค้าแผงลอยชาวพม่าที่ขายกุ้งสดบริเวณตลาดริมเมย
ก็เจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยก็เข้าไปตักเตือนหลายครั้งแล้ว
สำหรับบรรยากาศตลาดริมเมย์ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงานะคุณ
แต่ที่สังเกตได้คือมีการนำป้ายมาติดเตือนการซื้อกุ้ง

รวมทั้งแม่ค้าได้นำเครื่องตรวจจับวัตถุมาแขวนไว้
เพื่อรับรองเลยว่ากุ้งทุกตัวไร้ตะกัว

แต่มันก็มีบางเจ้าที่ยังแอบลักลอบ
กุ้งยัดหัวตะกัวแบบนี้นะครับ